เล่นใหญ่จัดเต็มจริงนะคะกับละครเรื่องหมอหลวง

แบบถึงพริกถึงผิงใกล้ชิดประชาชน

คุณผู้ชมบอกเลยว่าหมอหลวงเนี่ยไม่ธรรมดายกแห่ไปที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
พร้อมแต่งองค์ทรงเครื่องตามคาแรคเตอร์ในละครเลยคุณผู้ชมค่ะ
ตลอดทางที่โปรโมทพี่น้องรวมถึงผู้โดยสาร
ที่อยู่อนุสวรีให้ความสนใจกันเยอะมากเลยนะคะ
และในละครนี้ค่ะจะหวานขนาดไหนเราไม่รู้
แต่ชีวิตจริงต่างคนต่างสนิทกับตัวจริงมากเลย
ประทับใจมากเลยเพราะว่าแฟนให้การตอบรับอย่างดี
แล้วก็ยังได้ร้องเพลงเป็นภาษาตากะล็อกอีกด้วยนะคะ
มีทั้งแซวด้วยนะเหมือนจำลองงานแต่งยังไงอย่างนั้นเลยคุณผู้ชมนะคะ
คุณผู้ชมดูภาพสิสวยมากเลยสาวคิม
ตอนนี้ก็เริ่มมีเสียงเรียกร้องให้จัดที่เมืองไทยแล้วก็ประเทศอื่นแล้วด้วยนะคะ
ซึ่งเธอเนี่ยขอดูคิวของตัวเองก่อนแล้วก็หมากด้วยไปคู่กัน
และถ้าเป็นไปได้นะก็อยากจะไปเจอแฟนทุกประเทศเลยล่ะค่ะ
นี่คุณผู้ชมค่ะและความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องงานแต่งอัปเดตนิดนึงแล้วกัน
ล่าสุดเนี่ยไปลองชุดเจ้าสาวมาที่ปารีส

บอกว่าบางชุดเนี่ยมันคาใจพี่ก็เลยได้กลับไปลองใหม่ให้มันแล้วใจซะงั้น
ก็ได้ชุดงานแต่งทั้งหมดห้าชุด

แต่งงานที่เมืองนอกสองชุดในเดือนกันยายน
และที่ไทยเนี่ยสามชุดในเดือนพฤศจิกายน
ซึ่งเธอนะออกตัวก่อนเลยว่าไม่อยากให้โฟกัสเรื่องมูลค่า
เรื่องชุดอะนี่ใจใจฝ่ายหญิงคิมเบอร์รี่จ่ายเอง
ส่วนเรื่องงานเป็นหน้าที่ของหมากค่ะ

และที่สำคัญหมากเองก็ตื่นเต้นไปพร้อมกับเรานี่แหละคุณผู้ชม
เพราะว่าหมากเนี่ยยังไม่เคยได้เห็นชุดเจ้าสาวของคิมเบอร์รี่เลยค่ะ

ใจอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบให้
เราเลือกเอง เสิร์ฟความหวานกันต่อนะคะ กับคู่ของมาริโอและจันจีค่ะ

ผมชวนเขาครับเขาไม่อยากไป แต่ผมชวน แล้วอ้อนอ้อนยังไงอ้อนยังไงถึงเขา
ผมบอกอุ๊ยสนุกแถวนั้นมีอะไรทำเยอะ
อะไรอย่างนี้แล้วแบบงานแบบนี้ไม่มีอีกแล้ว
งานแข่งยิปซีข้างทะเลอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือพูดจริงหรือหลอกเข้าไป

ก็โอ๊ยแบบโอ๊ยแบบ ร้อนอะไรอย่างเงี้ยมันร้อนมากอะฮะแต่เขาก็ยืนเขาก็สู้
น่าจะเป็นงานสุดท้ายที่ไปแล้ว ไม่น่าไปแล้ว ส่วนหนังขุนพันธ์ตอนนี้นะคะ แปดสิบ ล้านแล้วมาริโอก็ happy มาก แล้วก็ฝากเชิญชวนคนไทยไปติดตามชมเยอะๆนะคะ